คือในช่วงเวลาที่มีการค้นหาเนี่ย
ถ้าไปดูตรงจุดท่าเรือพิบูลสงคราม๒
หรือท่าเรือพระรามห้าเนี่ยนะคะ
ก็จะมีแฟนของคุณแตงโมนะคะคุณเบิร์ต
แล้วก็กลุ่มเพื่อนปักหลักติดตาม
ภารกิจในการค้นหาอยู่ตรงจุดนี้นะคะ
ทุกคนก็มีความหวังนะคะว่าจะพบกับคุณแตงโม
แล้วก็จุดนี้อยู่ห่างจากสะพานพระรามเจ็ด
ไปประมาณแปดกิโลเมตรอยู่ในรัศมี
ที่เจ้าหน้าที่เขากำหนดเป็นพื้นที่ค้นหาทางน้ำ

แล้วก็จะมีเพื่อนนะคะของแฟนหนุ่มคุณแตงโม
มารอและสังเกตการณ์การค้นหาตั้งแต่ช่วงเช้า
ปฏิเสธให้สัมภาษณ์นะคะโดยบอกว่า

การทำงานของเจ้าหน้าที่จนกว่าทุกอย่างจะชัดเจนค่ะ

ได้ร่วมปฏิบัติการค้นหากับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
โดยลงเรือรวมถึงเรือหางยาวของชาวบ้าน
ลงไปกับเจ้าหน้าที่ด้วยลงไปกับเรือหางยาวของชาวบ้านด้วย
เริ่มค้นหาจากสะพานพระรามห้ายาวไปจนถึงสะพานสังฮีนะคะ
เพื่อนได้มีการจุดทูปเก้าดอก
เรียกชื่อว่าแตงโมกลับมาได้แล้ว
แล้วก็ปักไว้ที่โป๊ะแล้วก็นั่งรออยู่ที่โป๊ะ

ใช่ค่ะก็ไปกันหลายคนทีเดียว
ให้กำลังใจแล้วก็เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะ
คือกู้ภัยเนี่ยบอกกับทีมข่าวอย่างนี้นะคะ
คุณบุ๊คบอกว่าภารกิจค้นหากว่า สิบแปด ชั่วโมง
ตอนนี้เขายกเลิกการค้นหาใต้น้ำแล้ว
เปลี่ยนเป็นการค้นหาบนผิวน้ำแทน
แต่อุปสรรคอย่างที่เราท่านทราบกันก็คือกระแสน้ำ
อย่างที่เราเห็นนะคะมันเชี่ยวมากช่วงนี้
ช่วงที่น้ำลดระดับแล้วไหลไปทางสะพานพระรามเจ็ด

การค้นหาก็เลยกำหนดหาในรัศมีสิบกิโลเมตรค่ะ